ที่ภูเก็ตเนี่ยมีเพื่อนนะตั้งวงเล่าดื่มด้วยกัน
คนหนึ่งปากแจ๋วขึ้นมา เดี๋ยวให้ฟังว่าเขาพูดอะไรบ้าง ปากแจ๋ว
ต้องบอกเลยว่าไม่น่ามาดื่มเหล้าด้วยกันเลย
ถ้าปากแบบนี้ แต่สุดท้ายคนที่พูดอะ เหรอ
โดนทำร้ายจนเสียชีวิตครับคุณผู้ชม ตำรวจสภ.ถลาง
จังหวัดภูเก็ตครับรับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นชายไม่ทราบชื่อ
อยู่ข้างขนำในสวนผลไม้บนเขื่อนบางเหนียวดำตะบนศรีสุนทร
แล้วเขาเสียชีวิตมาได้ สองถึงสาม วันแล้วครับ
มีแผลโดนตีด้วยของแข็งที่หัวแล้วก็ใบหน้า
แต่ไม่ได้มีร่องรอยต่อสู้นะ
ก็มีการส่งร่างของผู้ตายส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลแถลงอีกครั้งหนึ่งครับ

ต่อมามีคนมามอบตัวกับตำรวจครับ
ชื่อว่านายทักษิณพลวงอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นชาวอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
เขายอมรับกับตำรวจผมมาทำร้ายผู้ตายจริง
ผู้ตายมาทราบชื่อทีหลังชื่อนายควร
โดนนายเนี่ยทักษิณเนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตเมื่อ

ดื่มด้วยกันจนเมาเลยแล้วทะเลาะกัน
ควรมันตบหน้าผมนะ พี่ตำรวจ นี่นายทักษิณเขาบอกนะครับ
และควรเนี่ยมาพูดจาหยามศักดิ์ศรีนะ
ลองฟังท่อนนี้คุณผู้ชมพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง อ่า

นายทักษิณอ้างว่าควรบอกเขาว่าเอง
เลี้ยงตัวเองไม่รอดขนาดเมียยังทิ้งเองไปเลย
เองไม่ถึงขี้ตีนกูหรอก กูจะทำอะไรกับมึงก็ได้ แล้วนายควรก็เอาประแจดัดเหล็ก มาวางต่อหน้าเขา อุ้ย เฮ้ย

ทักษิณไม่ไหวแล้วฮะ ทักษิณโมโหบันดาลโทสะ อืม
ประแจเนี่ยเอามาวางหน้ากูใช่ไหม

ทักษิณยังบอกอีกว่าไม่คิดเหมือนกันว่าในควรจะเสียชีวิต
ตำรวจก็เลยคุมตัวทักษิณไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ